ไม่มีอะไรก็ไปออกกำลังกายค่ะ
ก็คือตอนแรกก็คืออีฟมาคุยกับแม่น็อตว่าแบบจะ
อยากออกกำลังกายอยากเล่นฟิตเนสอะไรอย่างนี้
แล้วพอดีพอดีน้องหยกเขาเป็นเทรนเนอร์เก่าให้แม่น็อต
แม่น้องเคยไปให้น้องเทรนให้อะไรเงี้ยแล้วแม่น้องเขาก็เลยแนะนำ
ไม่ค่ะไปออกกำลังกายเฉย แม่น็อตนี่เขาแนะนำให้เราให้คุยกับเราหรือว่าให้เทรนเนอร์เรา อ๋อ ไม่ได้ให้ ให้คุยใช่ ไหม แนะนำเทรนเนอร์ค่ะ เทรนเนอร์ออก กำลังกาย ไม่ ไม่
ไม่มีค่ะก็คือมีแค่แนะนำงานอย่างเดียว
ก็ไม่ก็คือก็สนิทในระดับหนึ่งที่แบบ ก็เหมือนเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เจอกันบ่อยไหมคุยกันบ่อยไหม เอ่อไม่บ่อยนะ
เพราะตอนหลังๆไม่ได้ไปออกกำลังกายประมาณสักเดือนหนึ่งได้อะค่ะ
มีนอกรอบคุยกันเรื่องอื่นบ้างไหมคะ นอกจากเรื่องออกกำลังกาย
อันนี้ไม่รู้เลย ไม่ไม่ได้จีบแต่มีมีมีค่ะมีแบบว่าส่งแนะนำแบบว่าให้เวลาแบบทานอาหารอะไรเงี้ยเพราะแบบว่าเออโปรตีน

ใช่
แต่คนก็บางคนก็คิดว่าเออพีคกันอยู่หรือเปล่า อ๋อไม่ค่ะไม่ อนาคตมีพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ อืม

มีมีบ้างค่ะ แต่ว่ายังไม่พร้อมเปิดใจ

ยังแต่ก็แบบมีคุยคุยไปบ้างอือหือ แต่ใช่ ยังเลยค่ะยัง

ไม่ได้ อ๋อไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ happy มาก ตอนนี้ happy กับชีวิต คุณความรักใหม่อะค่ะ เรามองว่ายังไงเราน่าจะเราชอบคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย
ตรงนี้เราก็ตอบไม่ได้อะค่ะก็คือแบบเมื่อมันถึงเวลาก็คือ
อะไรอีก อือหือ ไอจี แบบว่า เรา ทักไปหา ไปก็แบบ

นั้นอันนั้นนานแล้วนะสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ก็อันนั้นตอบไปแล้วก็คือก็ช่วงที่แบบว่าเห็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ก็คือเหมือนเราแบบก็เห็นแบบเรื่องมันไม่จบอะค่ะ

หลังมันเริ่มเป็นการแบบโจมตีเด็กแล้วอะค่ะ

เราก็เลยแบบส่งไปหาพี่เสกว่าเออแบบ

ก็ถ้าเกิดให้เขาออกมาจัดการอะไรบ้าง

อะค่ะ แล้วพี่เก่งตอบว่าไงบ้างคะตอบกลับมาไหม

เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่ต้องคงต้องทำอะไรแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย

เงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าทางทางผู้การก็ไม่พอใจว่าเรายังไปยุ่งอยู่ มายุ่งทำไม เราไม่ได้ไปยุ่งแบบ

เหมือนแบบว่าก็แบบมีความเป็นห่วงในฐานะ

แทบจะไม่คุยแบบเรื่องปัญหาเรื่องอะไรไม่ถามไม่ถามถึงปัญหาเขาเลย
บางทีแบบเขาจะเป็นคนพูดมาเองมากกว่า
เพราะเราก็ไม่อยากแบบไปถามแบบเหมือนเป็นตอกย้ำเขาอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าไม่อยากมีปัญหากับฝั่ง ใช่ใช่ แล้วตอนนี้สถานการณ์สงบยัง ยังมีซัดกันหลังไมค์ไหม เห็นหลังไมค์กับใครคะ

เขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราแล้วใช่ไหมคะ ไม่แล้วค่ะ
เห็นเขากัดเราไม่ได้เขาเลยไปกัดอีกฝ่ายหนึ่งอักษรย่อซอ
เดี๋ยวนะ อ๋อฝั่งนู้นเหรอ

อะไรนะคะ เห็นค่ะ
เห็น รู้สึกไงบ้างเพราะว่าการว่าทางโน้นก็กลับมาซัดกันเอง อือหือ ก็จริงๆอะแบบ

เราออกมาแล้วดีกว่า อืม ก็คือดีใจว่าเราไม่ต้องเข้าไปอยู่ในวังวนนี้แล้ว ไม่ ใช่
งั้นถ้าเราอยู่เราก็ยังต้องโดนแบบนี้ใช่ไหม ก่อนหน้านี้เขาเคยจับมือ ใช่ค่ะ

หากันอะไรเงี้ยบางคนก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกรรมต

ก็ อาจจะเป็นอย่างนั้น
ได้มั้งคะ

เราอีกเราโอเคไหม โอ้

คืออย่างตัวเราคือ move on ไม่มีกลับไป ไม่เกี่ยวข้องอะไร ใช่ค่ะไม่เกี่ยว

ร้องกันเยอะมาก อืม จะมีสลับขั้ว

เดียวเดียว ไม่ได้คุย
ค่ะไม่ได้คุย ตอนนี้สบายใจเนาะ สบายใจ
ค่ะ คดีความยังมีอีกเยอะไหมคะกับพี่การ มีค่ะก็ล่าสุด

อยู่ที่ศาล ศาลรับฟ้องแล้ว

ศาลรับฟ้องแล้ว จะ ใช่ค่ะ

ต้องมาด้วยไหมคะ ต้องไปค่ะต้องไปวันนั้น คดีที่อีฟฟ้อง

อเรนนี่มีหลังไม้ไม่มี
ศาลไม่รับฟ้องเลยเหรอหรือว่า ไม่มี
ค่ะ ไม่ไม่รู้ไม่ไม่มีหมาย
ศาลไม่มีอะไรเลยค่ะ

อีกกี่คดีของเราเหรอคะก็มี
เป็นคดีที่เขาไลฟ์สด
ที่ไล่เราออกมา
เหลืออีกหนึ่ง ใช่ค่ะ

ยาว ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ